พลากจากกันยี่สิบเก้าปีแต่ท้ายที่สุดได้มาพบกัน
ไปดูวินาทีแห่งความปลื้มปริ่มตื้นตันใจนี้ค่ะ

ใช้ติ๊กต๊อกรายนี้นะคะคือคุณนุ้ย มินิกุ้งเนี่ยนะคะถ้าอ่านผิดขออภัยนะคะ
เธอเนี่ยถ่ายคลิปแล้วก็โพสต์คลิปตอนที่เดินทางไปหาคุณพ่อ
จังหวะนั้นพอลูกเดินเข้าไปใกล้
พ่อจำได้ค่ะเอามือทุบหน้าผากเบาๆนะคะแล้วก็เบือนหน้า
หนีเพราะว่าอยากจะหลบน้ำตาที่มันไหลถึงขั้นเดินหนีเลยคุณผู้ชม
ส่วนลูกสาวเองนะคะก็เช็ดน้ำตาที่เปื้อนหน้าทั้งซึ้งทั้งดีใจที่ได้เจอคุณพ่อนะคะ
และนอกจากที่วินาทีที่เขาได้พบกันแล้วเนี่ยนะคะ
ยังได้โพสต์คลิปขณะที่คุณพ่อเนี่ยทำการผูกข้อไม้ข้อมือให้เธอ
ตามความเชื่อก็เหมือนเป็นการรับขวัญแต่เนาะแล้วก็อวยพรให้ลูกหรืออวยพรให้เธอเนี่ยประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่อง
คุณนุ้ยเจ้าของคลิปบอกว่าตั้งแต่เกิดมาจนกระทั่ง สามถึงสี่ ขวบเนี่ย
พ่อกับแม่แยกทางกัน หลังจากนั้นเธอก็ไม่เคยได้เจอหน้าพ่ออีกเลยนะ
นับจบจนปัจจุบันนี้น่าจะเป็นเวลาสักยี่สิบแปดหรือยี่สิบเก้าปีได้อะ
ตามหาพ่อจนเจอนะคะเธอบอกวันนี้หนูมาหาพ่อแล้วนะ
หนูตามหาพ่อจนเจอความรู้สึกมันพูดไม่ออกดีใจตื้นตันใจ
หนูรักพ่อมากนะ เราเห็นแล้วก็ ปริ่มน้ำตาปริ่มไปด้วย
ใช่เรื่องของความรักพ่อลูกแม่ลูกเนี่ยผูกพันสายใยตัดกันไม่ขาดอยู่แล้ว
นะคะก็ยินดีด้วยนะคะต่อไปก็ขอให้คุณพ่อสุขภาพแข็งแรงอยู่ด้วยกันต่อไปนานค่ะ